ตามสัญญาบอกแล้วว่าจะพาคุณผู้ชมไปดูสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐอเมริกา
ที่โอ้โหไปเล่านิทานให้เด็กในโรงพยาบาลแห่งชาติฟังนะคะ

ไม่ได้ไปคนเดียวนะพาสุนัขครอบครัวไปด้วย
มิเชลโอบามานะคะสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของอเมริกา

เล่านิทานให้กับเด็กที่ป่วยด้วยโรคมะเร็งแล้วก็โรคเลือด
ซึ่งต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมาเป็นเวลานานเนี่ย

ซึ่งโอบามานางมิเชลโอบามาเนี่ยนะคะก็บอกว่า
นอกจากจะมาเนี่ยเห็นไหมเห็นข้างไหม
พาเจ้าโบกับเจ้าซันนี่สุนัขครอบครัวมาร่วมด้วยนะคะ
ก็นั่งสงบเสงี่ยมเรียบร้อยเชื่อฟังดีทีเดียวล่ะ
ส่วนเรื่องนิทานที่มิเชลโอบามาเลือกไปเล่านะคะ

มิเชลโอบามาก็มีการตอบคำถามของเด็กที่มาร่วมงานด้วย

เจ้าบอกับเจ้าซันนี่เป็นสุนัขที่เรียบร้อยหรือว่าซุกซนคะ
มิเชลบอกว่าโอ้โหสองตัวนี้เป็นสุนัขที่ดีมาก
ซันนี่เนี่ยจะดื้อบ้างเป็นบางครั้ง
เวลาที่ออกจากห้องครัวแล้วก็แอบไปขับถ่ายอีกฝากหนึ่งของธรรมเนียบขาว
บอกว่าทุกคนกำลังพยายามจัดการกับปัญหานี้อย่างหนัก
บางทีเดินเข้าไปห้องทำงานเอ๊ะทำไมมีกลิ่นตุ
ยอดนะสามารถขับถ่ายในธรรมเนียบขาวได้

ส่วนหลังจากที่ตอบคำถามเด็กจบแล้วเนี่ยนะคะ
มิเชลก็ลงไปพูดคุยกับผู้ป่วยเด็กที่ด้านล่างเวทีด้วย
ก็มีเจ้าซันนี่นี่แหละมาร่วมแจมตลอดเลยไม่ยอมไปไหนเลย

ซึ่งการเล่านิทานให้ผู้ป่วยเด็กที่โรงพยาบาลเด็กแห่งชาติ
ช่วงเดือนธันวาคมของสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐเนี่ย
ถือเป็นธรรมเนียมที่ปฏิบัติสืบต่อกันมานานกว่า หกสิบ ปีแล้วนะคะ

ซึ่งสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งคนแรกที่มาเล่านิทานให้กับผู้ป่วยเด็กฟัง
บ้านเราก็มีกิจกรรมแบบนี้นะรู้ไหมที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
ก็จะมีแผนกที่เป็นเด็กผู้ป่วยโรคมะเร็ง
เคยไปเล่านิทานให้น้องฟังตอนนั้นเฟื่องดาเป็นคนชวนไป
น้องคือน้องสนุกอะแล้วคือเราเหมือนเราได้ไปช่วยเล่านิทาน